แต่ใครไม่มีเงินอยากกู้ก็กู้ได้เพราะวันนี้มีให้กู้ใช่ไหม
ถูกต้องวันนี้เป็นวันแรกที่ธกสแล้วก็ออมสินนะคะ

สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ก็คือกู้ได้เนี่ยนะคะวงเงินหนึ่งหมื่นบาท
ไม่จำเป็นต้องมีคนค้ำประกันนะคะ
ปลอดเงินต้นและดอกเบี้ยนานหกเดือนด้วย

เปิดให้ลงทะเบียนวันนี้วันแรกโอ้โห

ถูกต้องแต่ว่าคือมันสะท้อนให้เห็นนะคะว่าคนเดือดร้อนเยอะมากนะคะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตร
ทกศกับธนาคารออมสิน
เปิดให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ขอสินเชื่อโครงการสินเชื่อฉุกเฉินนะคะ
ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ

ธกสเนี่ยวงเงินไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
ไม่จำเป็นต้องใช้หลักประกันค่ะ
ยื่นขอสินเชื่อได้ตั้งแต่วันนี้
นัดทำสัญญา เจ็ด พฤษภาคมถึง สามสิบ ธันวาคมปลายปีเลยนะคะ
ระยะเวลาชำระปลอดการชำระเงินต้นและดอกเบี้ย
เดือนแรกนับจากวันกู้
ก็คือพอกู้ไปปุ๊บหกเดือนแรกเนี่ยไม่ต้องจ่ายเลย

หลังจากนั้นก็ค่อยจ่ายตามอัตราของเขา

ระยะเวลาคือ สอง ปี หก เดือนนับจากวันกู้นะคะ
แล้วก็สามารถแบ่งงวดชำระได้ด้วย
เช่น งวดชำระรายเดือน ยี่สิบสี่ งวดประมาณ สี่ร้อยสามสิบ บาทต่องวด
ถ้าเป็นราย สาม เดือน แปด งวดก็เป็น พันสองร้อยแปดสิบแปด บาท
ราย หก เดือน สี่ งวดก็เป็น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่องวด
คือเอาตามที่เราสะดวกแล้วก็มีความสามารถในการที่จะชำระได้นะคะ

ต้องเป็นเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ
ใครโดนเราไม่ทิ้งกันยัดเยียดให้เป็นเกษตรกร
ลองมาดูตรงนี้ซิถ้าเราเป็นเกษตรกรจริง

วงเงินกู้สูงสุดไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
อัตราดอกเบี้ยเท่ากันที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
ผ่อนชำระคืนสองปีเช่นเดียวกัน
เงินกู้หกงวดแรกไม่ต้องชำระค่ะ

เปิดให้บริการจนถึง สามสิบ ธันวาคมสิ้นปีนะคะ
ต่างกันก็ตรงที่คุณสมบัติค่ะ
คุณสมบัติในการที่จะกู้ออมสินนะคะ
ต้องมีสัญชาติไทยอายุยี่สิบปีขึ้นไป
ประกอบอาชีพอิสระที่มีรายได้เดือนละไม่เกิน สามหมื่น บาท
และเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ
เท่านั้นยังไม่พอเขามีสินเชื่อพิเศษด้วย

เพราะรายได้ประจำเองก็กระทบเหมือนกัน
วงเงินกู้ต่อรายสูงสุดอยู่ที่ห้าหมื่นบาทนะคะ
ชำระคืนนานถึงสามปีค่ะ
โดยการค้ำประกันใช้บุคคลหรือว่าหลักทรัพย์ก็ได้
เปิดให้บริการจนถึง สามสิบ ธันวาคมเช่นเดียวกันนะคะ
คุณสมบัติต้องเป็นสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
มีรายได้ประจำแต่รายได้ลดลง
หรือขาดรายได้เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด๑๙

ก็คือต้องลงทะเบียนออนไลน์เท่านั้น

ส่วนธนาคารออมสินเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลย
ได้แค่สองช่องทางนี้เท่านั้นค่ะ
ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกค่ะพอเปิดไปปุ๊บโอ้โห
คนลงทะเบียนกันถล่มทลายเลยนะคะ

ล่าสุดบ่ายสองโมงครึ่งที่ผ่านมา
ออมสินบอกว่าขอแจ้งปิดระบบลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ชั่วคราว
คิดว่าน่าจะเป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพ

เพื่อรองรับคนที่จะเข้ามาลงทะเบียนเยอะขึ้น
แล้วก็เนี่ยค่ะจะเปิดอีกครั้งวันพรุ่งนี้แปดโมงเช้านะคะ
แต่ย้ำอีกครั้งคือเขาให้ลงทะเบียนไปจนถึงสิ้นไปเรื่อยถึงสิ้นปีเลย
เพราะฉะนั้นก็ค่อยทยอยไปลงทะเบียนกันได้นะคะ
ดรชาติชายพยุหะนาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินก็บอกว่า
ตอนนี้มีลูกค้าและประชาชนสนใจลงทะเบียนเยอะมาก
ก็คือขอปรับปรุงอีกนิดเพื่อที่จะได้รองรับคนที่ได้รับผลกระทบจริงทุกคน
เพื่อที่คนจะได้สามารถลงทะเบียนแล้วก็กู้เงินได้เหมือนกันหมดนะคะ
ว่าคนต้องการเงินส่วนนี้เยอะมาก
เพราะว่าคนโดนทิ้งมาจากเราไม่ทิ้งกันไง
เออนะฮะไปกู้มาก็ยอมอะนะครับ